รายเดอร์คนนี้เนี่ยเจ้าของร้านข้าวแกง

ไม่ใช่อะไรจะให้รางวัลคุณผู้ชมค่ะ

ป่านนี้ร้านข้าวแกงของเขาถูกไฟไหม้ไปหมดแล้วค่ะ

โอ้โหข้างนอกก็โกละหนกันเลย
รายเดอร์คนนี้ทุบประตูรัวเลยค่ะปั้ง

เจ้าของทำไมไม่รู้ว่าบ้านกำลังถูกไฟไหม้
เพราะเขาบอกวันนั้นเนี่ยเขาหลับสนิทมากเลยค่ะ
แล้วก็มาเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะ

เห็นผู้ชายคนนี้ค่ะเป็นรายเดอร์
พยายามจะเคาะประตูเขา
เพื่อที่จะปลุกให้เขาตื่นทุบประตู
ก็ทำให้เขาลุกขึ้นไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น
จังหวะนั้นบ้านข้างถึงได้โทรมาบอกว่า

ก็เลยรีบโทรให้กู้ภัยเอารถดับเพลิง
ดับไฟได้สำเร็จก็รอดไปนะคะโล่งอก
เพราะว่าจุดที่ไฟไหม้สารสื่อสารมันห่างจากร้านเขาสองเมตร
ถ้าไม่มีใครเตือนเนี่ยก็ไม่รู้จะเป็นยังไง
ไฟมันอาจจะลามมาถึงร้านเขาก็ได้ค่ะ

พี่รายเดอร์ที่อยู่ในคลิปเนี่ยนะคะคลิปนี้เขา
ขอเลี้ยงข้าวเพื่อตอบแทนบุญคุณหน่อยนะคะเนี่ยค่ะ
เป็นรายเดอร์กับพลเมืองดีอีกสองคน
กำลังช่วยกันเอาถังดับเพลิงฉีดดับไฟ

โดยเฉพาะรายเดอร์ท่านนี้นะคะถ้าหาตัวเจอ
ก็ขอเลี้ยงข้าวขอบคุณหนึ่งสัปดาห์ไปเลยค่ะ
ได้ยินเสียงทุบประตูอีกรอบหนึ่งปั้งปั้งปั้งปั้ง

สายหน้าบ้านตาเหลือกเลยทีนี้

วิ่งมาแล้วก็มาทุบประตูทุบประตูบ้านผมใหญ่
ภาพในกล้องวงจรปิดก็เลยแบบรู้สึกมันไม่ใช่เรื่องของเขาอะแต่เขาก็ยังแบบว่ามีจิตใจดีก็เลยไปโพสต์โพสต์ถามโพสต์ถามหาตัวเขาเพราะว่าอยากจะแบบเลี้ยงข้าวเขาสักมื้อ เพื่อแบบเป็นการตอบแทนเล็กๆน้อยๆ อ่าเนี่ยค่ะเรื่องที่เกิด ขึ้น อ่า
ก็เป็นอุบัติเหตุเป็นเป็นเป็นความเดือดร้อนนะคะแต่มันก็มีความสวยงามเกิดขึ้นเพราะว่ามีการเห็นอกเห็นใจกันแล้วก็ช่วยเหลือกัน